คุณผู้ชมขึ้นเหนือกันไปบ้างเจ้า
จะพาขึ้นเหนือไปกิน

เดี๋ยวหยุดตรงนี้เคลียร์กันให้จบ

คุณไปซื้อที่หาดใหญ่สงขลาแล้วขึ้นไปกินที่ภาคเหนือเหรอ?

ไปซื้อไก่ทอดหาดใหญ่ที่ลำปาง

ก็ไก่ทอดหาดใหญ่ก็ต้องอยู่หาดใหญ่สงขลา
ไก่ทอดหัดใหญ่ไปซื้อที่ลำปาง

หาดใหญ่ก็สงขลาไปซื้อที่ลำปาง

ใครอยากกินไก่ทอดหาดใหญ่แล้วไปซื้อที่ลำปาง

เป็นร้านไก่ทอดหาดใหญ่ที่ขายดีที่สุดในลำปาง
ร้านที่ว่านี้ก็คือร้านไก่ทอดหัดใหญ่นี่แหละค่ะ

ร้านไก่ทอดหาดใหญ่ของป้าน้อย
หรือว่าบางคนเขาเรียกติดปากกันว่าไก่ทอดหลังจวน
เป็นสูตรไก่ทอดหาดใหญ่

ทอดที่ลำปางขายที่ลำปาง
คนมาซื้อต้องมาซื้อที่ลำปาง
แล้วร้านนี้เขาขายมานานแล้วยี่สิบห้าปีแล้วคุณผู้ชม

เมื่อกี้ก็บอกว่าไก่ทอดหาดใหญ่ให้ไปซื้อลำปาง
นั่นไงเห็นไหมพูดอย่างนี้ก็งงกันสิ อ้าวโอ๊ย

แต่ร้านนี้เขาขายดีแล้วก็ขายแบบมานาน ยี่สิบห้า ปีแล้ว
รสชาติความอร่อยคงที่ตั้งแต่สมัยก่อนถึงปัจจุบัน

เขามีสูตรการหมักที่เป็นสูตรทางร้านด้วยนะ
ลูกค้าแน่นร้านทุกวันเลย
นี่คุณไม่อยากจะบอกนะว่าร้านไก่ทอดหาดใหญ่รสเด็ดร้านนี้เนี่ย
ขายได้วันหนึ่งนะวันละสองร้อยตัว

วิไลกับลุงอ้วนสองสามีภรรยาเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่า
ลับความเด็ดที่ทำให้ไก่ทอดหาดใหญ่ขายดีที่ลำปาง

หมักไก่ด้วยเครื่องเทศและเครื่องปรุงรสต่างนานกว่าแปดชั่วโมง
ทุกอย่างมันซึมเข้าไปในทุกอนูของไก่
เข้าไปยันซอกเล็บของไก่เลยคุณ

บอกว่าทอดคือทอดไม่นาน
เพราะว่ามันจะได้เนื้อที่เกลี่ยมแบบแห้งกำลังดี

แล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียว
เท่านี้ก็อร่อยเด็ดแล้วคุณผู้ชม
นอกจากไก่ทอดที่เป็นแบบหน้าตาน่าทานแบบนี้แล้วเนี่ยนะ
ทางร้านเขาก็มีเมนูที่เป็นข้าวเหนียวส้มตำด้วย
เพราะว่าจะได้ทานกับไก่ทอดไง
มาร้านไก่ทอดหัดใหญ่ป้าน้อยที่ลำปาง
ได้ครบจบทุกเมนูแซ่บเลยจ้า
ร้านตั้งอยู่ที่บริเวณสะพานช้างเผือกนะคะ
อยู่หลังจวนผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง
เปิดตั้งแต่เก้าโมงจนถึงสี่โมงเย็น
ไปตามพิกัดที่บอกนะคุณผู้ชมนะ
ไก่ทอดหัดใหญ่ ไปพิกัดที่ลำปางนะ
อย่าไปที่หาดใหญ่เพราะเราไม่รู้ว่าร้านนี้มันมีที่หาดใหญ่ไหม
มันไม่มีแต่มันมีหลายร้านไก่ทอดหาดใหญ่

เป็นว่าร้านนี้ให้ไปที่ลำปาง จ้ะ ยี่สิบห้า ปีขายมาแล้ว